กับผมชนน่านศรีแก้ว
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา

ที่จะอภิปรายสนับสนุน

ท่านสมพงศ์อมรวิวัฒน์ได้กรุณาแถลงหลักการเหตุผล พร้อมกับสรุปสาระสำคัญ
ของร่างรัฐธรรมนูลแก้ไขเพิ่มเติมทั้งสี่ฉบับไปเมื่อตอน เช้าวันนี้แล้ว
ท่านประธานที่เคารพครับในการอภิปรายของผม
ผมจะขออนุญาตกลับเรียนถึงเหตุผลที่สำคัญนะครับที่ พรรคเพื่อไทยได้เสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม
เพื่อกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติ
ได้โปรด ใช้ วิจารณญาณของท่าน ที่จะพิจารณาให้การสนับสนุนในชั้นรับหลักการ
ผมเชื่อมั่นครับท่านประธานครับว่า สภาแห่งนี้คือรัฐสภา
ซึ่งเป็นที่พึ่งที่หวังเป็นที่ใช้อำนาจแทนพี่น้องประชาชน
ผมมั่นใจครับว่าสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้ทุกท่านนะครับ
ล้วนแต่มีความ ปรารถนาดี มีความต้องการที่จะทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองเรา
ก้าวหน้าสถาพร ทุกระบบทุกสิ่งทุกอย่าง
ในบริบทที่ทุกท่านมีหน้าที่และอำนาจอยู่
ท่านประธานครับ ผมฟังสมาชิกรัฐสภาแต่ละท่านได้ให้ความเห็น
ในการพินาร่างรัฐมนุนแก้ไขเพิ่มเติมในชั้นรับหลักการเนี่ย
มันมีโอกาสและมีความเป็นไปได้ครับ ที่ทุกฝ่ายจะแสวงหาความร่วมมือร่วมกัน
บนพื้นฐานของเหตุผลความจำเป็นและอนาคตของประเทศชาติ
ท่านประธานครับ พรรคเพื่อไทยเอง มี เจตจำนง
มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน ตั้งแต่เข้าสู่การเลือกตั้ง
เพื่อบอกกับพี่น้องประชาชนว่าเรามีจุดมุ่งหมายที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูล
ฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตั้งแต่เข้าสู่การเลือกตั้ง
เมื่อเรารับได้รับการเลือกตั้งแล้วเราก็ยังไม่ละทิ้งความพยายามนั้น
พยายามที่จะเสนอ ร่างรัฐมนุนแก้ไขเพิ่มเติม
ในสมัยแรก เหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นท่านประธาน
รู้อยู่แก่ใจ ผมจะไม่ นำมาอภิปรายซ้ำ
เพราะผมมีเวลาน้อยแต่ในที่สุดแล้วเนี่ย
เจตจำนงของพรรคเพื่อไทยเองพรรคร่วมฝ่ายค้านเอง
ก็ไม่ได้รับการตอบสนองและสนับสนุน อาจจะเป็นสถานการณ์ขณะนั้น
หรือเหตุการณ์ขณะนั้นอาจจะไม่เหมาะสมหรือสุขงอมพอ
ที่จะให้การสนับสนุนสุดท้ายครับแม้กระทั่งร่างรัฐมนุนแก้ไขเพิ่มเติม
มาตราสองร้อยห้าสิบหกว่าโดยการแก้ไขรัฐธรรมนูล
และการเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง ให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
เกิดขึ้นเพื่อรองรับในการที่จะทำรัฐมนุนฉบับใหม่
ก็ตกไปในวาระที่สามด้วยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
เรามีความปรารถนาอย่างยิ่งครับจะแก้ทั้งฉบับ
เพราะเราต้องการแก้ปัญหาทั้งระบบ แต่เราทำไม่ได้ครับ
เพราะฉะนั้นสี่ร่างที่เสนอโดยท่านหัวหน้าพัก
จึงเป็นร่างแก้ไขเฉพาะหน้าเฉพาะเหตุการณ์
ที่เราคาดการณ์ว่า ถ้ามีปัญหาทางการเมืองเกิดขึ้น
ระยะเวลาของรัฐบาลชุดนี้อยู่ไม่ครบเทอม คืออยู่ไม่ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง มีการเลือกตั้งเกิดขึ้น
ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิม กลับมาเหมือนเดิมตรงนี้เนี่ยถ้าผมเน้นย้ำนะท่านประธานครับ
มันคือภาพอันเป็นฝันร้ายของพี่น้องประชาชนครับ มันเป็นฝันร้ายของพี่น้องประชาชนที่จะได้เห็นภาพเดิมๆ
จริงอยู่ครับเขาอาจจะใช้โอกาสนั้นน่ะ ทำให้ความฝันร้ายของเขาหายไปจาก
ในสมองในชีวิตในจิตใจของเขาแต่เขาจะมีกำลังพอหรือไม่ตรงนี้ตอบไม่ได้
เพราะระบบที่วางไว้ในรัฐมนุนในการเข้าสู่อำนาจการสืบทอดอำนาจ
มันยากมากครับ ที่จะไปทลายตรงนั้นได้
กลไกนอกจากสิทธิ์เสียงของพี่น้องประชาชนแล้วยังมันมีกลไกอื่น
มีวิธีการคำนวณมีวิธีการปัดเศษเพื่อให้ได้มา
ซึ่งจำนวนสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นในโลกนี้
ตรงนั้นนะครับพี่น้องประชาชนสู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
การยื่นร่างรำนูลแก้ไขเพิ่มเติมสี่ฉบับของพรรคเพื่อไทย
เพื่อต้องการที่จะสร้างความมั่นใจว่าถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
เราน่าจะได้สิ่งที่ดีไว้ในบ้านนี้เมืองนี้ให้กับพี่น้องประชาชน
ให้กับพี่น้องประชาชนมีความหวังเพราะฉะนั้นเนี่ย
เราเองปรารถนาจริงๆครับอย่างน้อยให้บ้านเมืองได้ดีขึ้น
จากสภาพที่เป็นอยู่อย่างน้อยให้พี่น้องประชาชนได้หายหายจากฝันร้ายที่จะเกิดขึ้น
ถ้าใช้รัฐมนุนฉบับเดิม วิธีการเลือกตั้งแบบเดิม
การเข้าสู่อำนาจแบบเดิมระบบการเลือกนายกแบบเดิม
เราต้องมาช่วยกันครับท่านประธานครับผมมั่นใจว่าทุกท่านเห็นแก่ประเทศชาติบ้านเมืองครับ
โดยเฉพาะท่านสมาชิกวุฒิสภาผมกราบและเคารพท่านครับ
ท่านเข้ามา เพราะรัฐมนูลมอบให้ท่านทำอย่างนั้นท่านก็ต้องทำอย่างนั้น
ผมไม่ได้ว่าท่านนะครับมันเป็นภาวะจำเป็นจำยอมที่ต้องทำอย่างนั้น
ในช่วงเปลี่ยนผ่าน แต่ว่าท่านประธานที่เคารพครับ
ปีมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่อาจจะนานเกินไป
มันนานเกินไปครับที่พี่น้องประชาชนจะทนอยู่ได้
ก่อนที่ประเทศชาติบ้านเมืองเราจะล้มเหลวเพราะฉะนั้น
เรามาช่วยกันปรับเถอะครับเราเห็นอยู่แล้ว
ว่าถ้าก้าวเดินต่อไปเนี่ยประเทศชาติบ้านเมืองเราจะเสียหายมาช่วยกันปรับ
ในสี่ร่างที่พักเพื่อไทยเสนอท่านประธานครับ
ผมสรุปหลักการ ย่อประกอบกับเหตุผลให้ท่านประธานทราบเลยครับ
เพื่อฝากไปยังท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติ
ในร่างแรกเนี่ยเรามุ่งที่จะเพิ่มครับ
เพิ่มสิทธิเสรีภาพพี่น้องประชาชน

ถามว่ามันจำเป็นเร่งด่วนไหมที่จะเพิ่มเรื่องนี้

มีโอกาสเมื่อไหร่เราต้องไขว่คว้าครับ
ทุกพักทุกฝ่ายเห็นว่ามันมีโอกาสขนาดนี้ร่วมกันแก้
เพื่อไทยก็เห็นว่ามันมีโอกาสเราก็ต้องทำครับ
แม้ว่า ลำดับความสำคัญเรื่องนี้เนี่ย

แต่ถ้าเพื่อพี่น้องประชาชนมีโอกาสแล้วทำได้

จะถือว่าเป็นความจำเป็นเร่งด่วนที่ไม่สำคัญไม่ได้ครับ
โดยเฉพาะสิทธิเสรีภาพที่หายไป
เป็นการเพิ่มอำนาจให้กับ ฝ่ายนิติบัญญัติเรา

อำนาจฝ่ายนิติบัญญัติในการที่จะตรวจสอบถ่วงดุลในระบบ รัฐสภา
มันขาดหายไปในรัฐมนุนมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ที่เราตามมีอำนาจอยู่
เราเรียกฟื้นคืนกลับมาอำนาจในการตรวจสอบถ่วงดุลองค์กรทุกองค์กรครับ
เราขอกลับคืนมา อำนาจที่จะมีกฎหมายบังคับ
เป็นคำสั่งเรียกเราต้องใช้คืนกลับมาครับ
หลังจากใช้รัฐมนุนหกสิบครับท่านประธานที่เคารพครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ย เป็นอุปสรรคขวากหนามสำคัญมากในการตรวจสอบถวงดุลของฝ่ายนิติบัญญัติ

รายละเอียดของสิทธิเสรีภาพเช่นเราเพิ่มสิทธิเสรีภาพเรื่องของขอบเขต
สิทธิเสรีภาพรวมถึงพันธกรณี ระหว่างประเทศด้วยไม่เฉพาะอยู่แต่ประเทศเรา
เพิ่มสิทธิในการที่จะเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมการประกันตัวนะครับ
เพิ่มสิทธิเสรีภาพในการที่จะแสดงความคิดเห็นติชมได้อย่างเป็นธรรม
ที่กฎหมายต้องไม่มีข้อจำกัดในเรื่องนี้นะครับมีกฎหมายบรรยัติรองรับ
เพิ่มสิทธิทางด้านการเมือง การจัดตั้งพรรคการเมือง
พรรคการเมืองที่จะถูกยุบนะครับเพิ่มสิทธิในการเข้าถึงการบริการด้านสุขภาพหรือสาธารณสุข
ท่านประธานครับสิทธิที่จำเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จำเป็นต้องพูดจริงๆก็คือเรื่องของ
สิทธิในการที่จะปกป้องคุ้มครองรัฐธรรมนูญ
เราเสนอให้กับรัฐสภาแห่งนี้ช่วยกันครับเพื่อจะปกป้องคุ้มครองรัฐธรรมนูญของเรา
ต่อต้านรัฐประหารโดยสันติอันนี้เป็นร่างที่หนึ่งท่านประธานครับ
ในร่างที่สองครับ เรามุ่งที่จะยกเลิกครับท่านประธานครับ
ยกเลิกเรื่องแรกคือยกเลิกมาตราหกสิบห้าว่าด้วยการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ
และยกเลิกมาตราที่เกี่ยวข้องที่มีคำว่ายุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์ชาติออก
ที่จะต้องมีการจัดทำ

มาตราหนึ่งร้อยหกสิบสองว่าด้วยการแถลงนโยบายก็เอาคำนี้ออก
ท่านประธานครับนอกจากนั้นก็ต้องกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับ
เมื่อมียุทธศาสตร์ชาติแล้วเนี่ยบทเฉพาะการน้ำนูนมาตราสองร้อยเจ็ด
เขียนให้สมาชิกวุฒิสภามีอำนาจหน้าที่เข้าไปติดตามตรวจสอบนะครับ

เราต้องขออนุญาตที่จะยกเลิกเพราะเราต้องการยกเลิกมาตราหกสิบห้าไปแล้ว
ท่านประธานครับถามว่าทำไมต้องยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติมันไม่ดีเหรอ
คำว่ายุทธศาสตร์ชาติมันดีครับท่านประธานครับมันดีมาก
ที่จะมองไปข้างหน้าว่าชาติเราจะเดินไปยังไงสู่มุ่งจุดมุ่งหมายอย่างไร
แต่ยุทธศาสตร์ชาติที่เขียนไว้ในรัฐมนุนฉบับนี้เมื่อแปลงมาเป็นกฎหมาย
แล้วนำสู่ปฏิบัติแล้ว ห้าปีนะครับท่านประธานครับ
เกือบจะห้าปีแล้วเนี่ยถามว่ามันได้อะไร มันได้อะไรมันปฏิบัติไม่ได้ท่านประธานครับ
และส่วนใหญ่ที่เขียนไว้ในยุทธศาสตร์นั้นมันไม่ใช่ยุทธศาสตร์ชาติท่านประธานครับ
มันเหมือนแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติเปลี่ยนชื่อ ไม่ได้แตกต่างอะไรเลย
และที่สำคัญครับ ดูเข้าไปลึกๆเนี่ยมันเป็นยุทธศาสตร์เช่นกันครับ
แต่เป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองเพื่อต้องการกำจัดอีกฝ่ายหนึ่งหนุนอีกฝ่ายหนึ่ง
ท่านประธานครับ มีอยู่ สถาบันการเมืองไทยไม่มีทางเจริญเติบโตครับ
ไม่มีทางเสนอนโยบายให้กับพี่น้องประชาชนเลยว่าฉันจะทำอะไรเพื่อคุณคุณจะได้อะไร
เพราะยุทธศาสตร์ชาติครับ ท่านประธานครับอันนี้คือสิ่งที่อยู่ในร่างที่สามเอ่อร่างที่สองครับ
ในร่างที่สองเราจำเป็นต้องยกเลิกครับท่านประธานครับมาตราสอง
เจ็ดสิบเก้า เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกพรรคเพื่อไทยจะมาให้รายละเอียดตรงนี้
เมื่อถึงโอกาสถึงคราวแล้วเนี่ยไม่จำเป็นท่านประธานครับ
มันขัดหลักประชาธิปไตย

ครับฝากท่านประธานไปยังเพื่อนท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติด้วย

ร่างที่สามเป็นร่างที่เกี่ยวกับ
สิ่งที่เราต้องพูดถึงสำคัญมาก

และ โอกาสการมีส่วนร่วมในการเลือกนายก
เราจำเป็นจริงๆครับที่ต้องแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
ให้นายกมาจากสภาผู้แทนรัศดร
และที่มาของนายกต้องอยู่ในระบบเท่านั้น

ระบบหนึ่งครับอยู่ในบัญชีรายชื่อพักการเมือง
เรายังยอมรับได้อยู่นะครับเพราะอยู่ในระบบ

ส สอง ต้องมาจากสภาต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ใช้คำว่าหรือนะท่านประธานครับไม่ได้บอกว่าและ
ในระบบสามคนไม่ได้โอกาสของสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
ที่จะถูกเลือกเป็นนายกลำตี ต้องเปิดโอกาสให้
ไม่ควรเอาคนนอกมาและที่สำคัญท่านประธานครับ
ผมเองนั้นขอบคุณท่านสวทุกท่านนะฮะที่ท่านทำหน้าที่ท่าน
ในการเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งแรกที่เป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ
แต่เสียดายว่าการเขียน ให้เลือกนายกครั้งแรกเนี่ย
หลายท่านอ้างว่าประชามติ ผมก็ยอมรับครับ สิบห้าจุดหนึ่งสาม ล้านคน
สิบห้าจุดหนึ่งสาม ล้านคนไม่น้อยครับ
ไม่น้อยที่มีเสียงประชามติให้กับท่านเพื่อมาทำหน้าที่ ในฐานะรัฐสภา
ผมจะไม่ลงรายละเอียดท่านประธานครับว่าคำถามพ่วงนี้มันมันซ่อนไว้ยังไง
แต่เมื่อมีโอกาสแล้วเนี่ย ในภาวะวิกฤตท่านบอกว่าระยะเปลี่ยนผ่านเนี่ย
ควรให้สวมาช่วยเลือกนายก เพื่อให้ดำเนินการในการที่จะดูแลบ้านเมืองต่อไป
ก็คือการสืบทอดอำนาจนั่นแหละท่าน แต่เป็นการสืบทอดอำนาจโดยชอบทำ
กฎหมายรองรับไม่ว่ากันครับท่านประธานครับ เมื่อให้โอกาสแล้ว
ถึงแม้จะขัดหลักประชาธิปไตยนะครับ ท่านเป็นสภาตรวจสอบสภากันกรอง
แต่มาเลือกนายกให้เลือกเสร็จแล้วทิ้งเลย คอยปกป้องคุ้มครองอยู่ด้านนอก
ไม่จำเป็นต้องเลือกครั้งที่สองฮะ

ซึ่งครั้งที่สองเกิดขึ้นได้แน่นอนครับ

อายุของ สมาชิกวุฒิสภายังอยู่ครับ
สามารถเลือกครั้งที่สองได้

สมัยแรกเนี่ยมันพอแล้วท่านประธานครับ
ผมก็คิดว่าหลายท่านก็เห็นว่ามันน่าจะพอแล้ว
และที่สำคัญครับในระยะเปลี่ยนผ่าน
ถ้าบุคคลที่เขามาอาสาทำหน้าที่เปลี่ยนผ่านเนี่ย

สามารถตอบโจทย์

สร้างปัญหาที่มันมีหมักหมมมานานเนี่ย
แก้ไขได้ไม่มีใครว่าท่านประธานครับ

กับเปลี่ยนผ่านที่เลวร้ายลงไปเรื่อยๆ

ท่านยังจะเปลี่ยนผ่านบุคคลคนเดิมอยู่หรือ

อยากจะกลับเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิก
ว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเปลี่ยน วิธีการ

ร่างที่สี่เป็นเรื่องระบบเลือกตั้ง

แม้ครั้งแรกเนี่ยเราไม่มีความประสงค์เลยครับที่จะแก้เรื่องนี้ในระบบเลือกตั้ง
แต่พอมีโอกาสแล้วในการยื่นรายมาตราได้ด้วย
แล้วก็ประมาณสถานการณ์อย่างนั้นเราก็ยื่นตั้งแต่ครั้งแรกสุด

เราถูกรัฐสภาแห่งนี้มีมติไม่รับหลักการร่างว่าด้วยระบบเลือกตั้งของเรานะครับ
เราก็มีเจตจำนงที่จะเสนอต่อก็ต้องขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับ
หลายพรรคการเมืองที่เห็นว่า ระบบเลือกตั้งมันเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าสู่อำนาจ
เป็นการมอบอำนาจจากพี่น้องประชาชนมา
ขณะนี้ท่านประธานครับ เรามีตัวเลือกไม่เยอะ
ตัวเลือกตรงนี้หมายถึงระบบเลือกตั้งที่เราใช้อยู่ขณะนี้นะครับ
และดูจากร่างรัฐธรรมนุนแก้ไขเพิ่มเติมว่าด้วยระบบเลือกตั้งที่ส่งเข้ามาเนี่ย
มันมีอยู่สองแนวทางเองท่านประธานครับสองระบบเอง
หนึ่งระบบปีหกศูนย์ที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน
สอง ระบบที่มาจากรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ
ที่เคยใช้มาในอดีตและรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ก็ถูกล้มล้างไป
ท่านประธานครับ เรามีตัวเลือกอยู่แค่สองตัว
ถามว่าระหว่างปีหกสิบกับสี่สิบท่านจะเลือกอะไร
สี่สิบ มาจากรัฐธรรมนูญของพี่น้องประชาชน ระบบนี้ผ่านการเลือกมาจากตัวแทนพี่น้องประชาชน
ที่เราเลือกเขาขึ้นมาทำลำนูนคือสสรจริงอยู่ครับ
เมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยสองระบบนี้ไม่มีระบบไหนที่ดีที่สุดครับ
ระบบ หกสิบ สุดโต่งมีแต่พรรคเล็กพรรคน้อยใช้วิธีการปัดเศษขึ้นมา
รัฐบาล ก็เป็นพรรคการเมืองแบบผสมสิบเก้าพรรค
แล้วจะเอาความก้าวหน้าเอาโอกาสในการทำหน้าที่เพื่อพี่น้องประชาชนมาอย่างไร
ผมถามนะรัฐบาลที่ทำมาเนี่ยมีนโยบายที่ไปหาเสียงกับพี่น้องประชาชนมาตอบสนองไหม
ไม่มีครับ อันนี้คือความอ่อนแอของระบบปี หกสิบ สุดโต่งครับ
ไปทางด้านที่ทำให้เกิดพรรคการเมืองเล็กๆน้อยๆเป็นวิธีการเลือกตั้งที่ใช้ทำลายพรรคการเมือง
แต่ปี สี่สิบ ครับ เข้าใจว่าหลายท่านบอกว่าก็มีจุดอ่อนนะ
มันแข็งเกินไป ต้องแข็งดิครับท่านประธานครับเพราะอะไรครับ
เพราะว่ารำนูนสี่สิบเขามีเจตจำนงว่าต้องสร้างสถาบันการเมืองให้เข้มแข็ง
เพราะฉะนั้นการมอบอำนาจสู่จากพี่น้องประชาชนเนี่ย ต้องได้ มีโอกาสให้พรรคการเมืองเข้มแข็ง
วิธีการที่คิดมาบัตรสองใบ เขตเลือกตั้ง หนึ่งเสียงหนึ่งสิทธิ์ หนึ่งคน
บัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยคน ประชาชนเลือกทางตรงคิดคะแนนทางตรง
แยกกันห้ามเอามารวมกัน วิชาคิดนะครับท่านประธานครับเวลาคิดต้องคิดแยกอยู่บนคนละฐาน
อย่าเอามารวมกันเพื่อใช้เป็นเหตุเป็นผลที่จะไม่เอา จริงอยู่ครับผมเองเข้าใจว่ามันมีจุดอ่อน
แต่พรรคเพื่อไทยเราเองแล้วเราพยายาม ที่จะแก้ไขจุดอ่อนนั้น จุดอ่อนปี สี่สิบ คือทำลายพรรคเล็กพรรคน้อยไม่ให้โอกาสการ
พัฒนาสถาบันการเมืองที่เขามีโอกาสจะเข้ามา การกำหนดร้อยละห้าเพดานขั้นต่ำเนี่ยท่านประธานครับมันเป็นปัญหาอุปสรรค เราลดครับ ลดเพดานตรงนี้ลงมา
เหลือแค่หนึ่งร้อยละหนึ่งทำไมที่ร้อยละหนึ่งครับหนึ่งร้อยคนคุณได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ก็คือหนึ่งคนควรจะเป็นสมาชิกได้ คิดง่ายๆอย่างนี้นะครับ คิดเป็นร้อยละจากคะแนนของบัญชีรายชื่อ
ถ้าไม่กำหนดเพดานขั้นต่ำไว้ประธานครับไม่แตกต่างจากหกสิบที่เคยมีสสปัดเศษมีพรรคเล็กพรรคน้อยเกิดขึ้นเยอะ
เราแก้ตรงนั้นให้เพื่อเพิ่ม วิธีการแก้ไขปัญหาจุดอ่อน
เราเองไม่ตัดสิทธิ์ของพรรคการเมืองพรรคเล็กๆที่จะเกิดขึ้นและมีโอกาสเติบโตในอนาคต
โดยการที่เปิดโอกาสให้ คุณสามารถส่งบัญชีรายชื่อได้แม้ไม่ส่งเขตแม้แต่เขตเดียว
เรากลับไปตรงนั้นครับเพื่อเปิดโอกาสให้กลุ่มต่าง
เขามีตัวแทนกลุ่มเนี่ยสามารถเข้าไปอยู่ในบัญชีรายชื่อ
ถ้ามีคนคอที่จะเลือกเขาเขาจะมีตัวแทนเข้าไปอยู่ในบัญชีรายชื่อ
และผมเองเนี่ยจริงๆนะผมอยู่พรรคเพื่อไทย สี่ร้อย

ผมอยากได้ สามร้อยห้าสิบ ต่อ หนึ่งร้อย
อันนี้ผมจะแปลยติครับถึงแม้ว่าผมสนับสนุนร่างพรรคเพื่อไทยผม
แต่ถ้าเพิ่ม สัดส่วนบัญชีรายชื่อขึ้นมากับเขตนะครับ
ตรงนี้เองจะทำให้ลดการซื้อเสียงได้ดีขึ้น
ถ้าเขตใหญ่ขึ้นซื้อเสียงยากขึ้น

เพื่อใช้ระบบคุมการซื้อเสียง
ท่านประธานครับ พรรคเพื่อไทยยังสนับสนุนการคิดสัดส่วนเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ
ในบัญชีรายชื่อเพราะเราไม่กล้าครับ
ที่จะเอาคะแนนบัญชีรายชื่อคำนวณเป็นสอสอทั้งหมด
เราไม่กล้าจริงครับเพราะอะไรครับท่านครับ
เพราะถ้าคิดอย่างนั้นมันจะเป็นแรงจูงใจให้พรรคการเมืองที่มีพลัง
มีอำนาจมีเงินทุ่มซื้อคะแนนบัญชีรายชื่อครับ
ล้านเสียงได้สองร้อยห้าสิบนะครับ คุ้มค่ากับการลงทุน
อันนี้แหละครับท่านประธานเราต้องคิดมากสำหรับบริบทพรรคการเมืองในบ้านเรา
โดยสรุปครับ พรรคเพื่อไทยกลับเรียนท่านประธานผ่านไปยัง
ท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียจเราส่งสี่ร่าง
ร่างนี้เราเพื่อต้องการแก้วิกฤต

โดยเฉพาะการเข้าสู่อำนาจและการสืบทอดอำนาจ
เรื่องใหญ่คือระบบเลือกตั้ง
ถ้าระบบเลือกตั้งที่สามารถทำให้พี่น้องประชาชนทุ่มเทคะแนนเสียง
จากระบบที่เราคิดว่าดีที่สุดแล้วเนี่ย
พักไหนชนะเขาควรได้ไปครับ

พรรคไหนเขาได้รับอำนาจจากพี่น้องประชาชนเกินกึ่งในประเทศนี้นะ

ถ้าเราตรวจสอบได้ว่าเขาทุจริตก็ว่าไปตามกฎหมาย
เราคิดว่าระบบมันดีแล้วเราต้องยอมรับท่านประธานครับ

เราอยากให้สมาชิกรัฐสภาของเราได้เปิดใจเปิดโอกาส
ให้กับร่างรัฐธรรมนูลแก้ไขเพิ่มเติม

พรรคเพื่อไทยอยากจะฝากสี่ร่าง
เราเองเราก็สนับสนุนร่างที่ใกล้เคียงกัน
แต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดผมก็กลับเรียนมาเป็นครั้งสุดท้ายตรงนี้

กรณีร่างที่มันมีปัญหา
ไม่ว่าท่านสมาชิกวุฒิสภาหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้อภิปรายไป
เกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของสส
ในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่และมาตราหนึ่งร้อยแปด
พรรคเพื่อไทยเรามีมติชัดเจนครับว่าถ้ามีอย่างนี้อยู่เนี่ยเราก็รับไม่ได้
เรารับไม่ได้จริงครับแม้เราเป็นสสเป็นสมาชิกรัฐสภา
เรารับไม่ได้ที่จะทำเพื่อตนเองและ
โดยเฉพาะมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับมันชัดมาก
มันชัดมากว่าเอางบประมาณไปใช้ในพื้นที่มีส่วนร่วมไปทำโครงการ
ชัดกว่าหนึ่งสี่สี่นะครับ ถ้าเป็นไปได้ท่านประธานครับ
ย้ายได้ครับในชั้นแปรยติ
เนี่ยแค่พิจารณาแค่พิจารณาในชั้นงบประมาณเนี่ย
เขามีแค่พิจารณาท่านเองเกิดโทษถึงประหารชีวิตแล้ว
แต่ขณะที่หนึ่งแปดห้าเนี่ยผลประโยชน์ขัดกันชัดเจน
พบกลับไปดำเนินการตามกฎหมายปกติ

เพราะว่าหนึ่งแปดห้ามันชัดว่าผู้แทนใช้ตำแหน่งหน้าที่ไปทำอย่างนั้นจริง

พรรคเพื่อไทยขอเสียงจากสมาชิกรัฐสภาครับ
ช่วยสำนุนหลักการทั้งสี่หลักการให้ผ่านในวาระที่หนึ่งกับ

ครับท่านประธานได้ประกาศชื่อไว้แล้วนะครับ